คุณผู้ชมคะช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะมีอุบัติเหตุ
เรือล่มนะคะในบึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์
คือนักท่องเที่ยวสองคนเขาก็เช่าเรือปรากฏว่าเมื่อวานนี้
เหมือนกับว่ามีพายุฝนตกหนักอะค่ะทำให้เรือล่ม
แล้วก็สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ไปงมนะคะล่าสุดพบศพทั้งสองศพแล้วค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนะคะตำรวจภูทรหนองปลิง
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีเรือล่มอยู่กลางบึงบรเพชรเลยค่ะในอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ก็ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่กรมประมงกู้ภัยไปตรวจสอบ
จุดที่เรือล่มอยู่ห่างจากฝั่งไปสองกิโลนะคะ จากการสอบสวนก็รู้ว่ามีนักท่องเที่ยวสองคนเข้ามาจากจังหวัดเพชรบูรณ์
เช่าเรือเป็นเรือรับจ้างของชาวบ้านในพื้นที่ก็ออกไปเที่ยวในบึงบรเพชร
แต่ว่าจังหวะนั้นน่ะมีพายุฝนตกหนักก็เลยต้องรีบนำเรือกลับเข้าฝั่ง
ทำให้ทั้งสองคนนี้จมน้ำแล้วก็ศูนย์หายไป คนขับเรือคว้าถังน้ำมันแกลลอนได้อะค่ะ
ก็เลยช่วยพยุงตัวอยู่ในน้ำคนขับเรือรอด
นักท่องเที่ยวสองคนจมน้ำนะคะ หลังเกิดเหตุตำรวจ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนเย็นก็คือหากันทั้งคืนอะแต่ไม่เจอจนสิบโมงเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ชาวบ้าน
ก็ช่วยกันงมหาอีกครั้งจนกระทั่งพบร่างผู้เสียชีวิตทั้งสองศพค่ะ
ซึ่งก็คือนายวิทยากรอยู่คงอายุยี่สิบเอ็ดปี
และนางสาวสุธิดาคำทองอายุยี่สิบสี่ปี
พบศพเนี่ยนะคะห่างจากฝั่งไปสองกิโล
น้ำลึกประมาณสองเมตรกว่า
ทั้งสองศพนี้ก็อยู่ใกล้กัน
หลังจากนั้นเนี่ยก็นำศพขึ้นมาบนเรือ
นำกลับเข้าฝั่งให้ตำรวจให้แพทย์ชนสูตร
เรื่องต้นก็ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
ไม่มีบาดแผลตามร่างกายนะคะ
พบศพเนี่ยจากการตรวจสอบก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าสิบห้าชั่วโมง
ญาติของผู้เสียชีวิตก็มาดูศพ
ไม่ติดใจสงสัยสาเหตุการเสียชีวิต
ติดต่อพนักงานสอบสวนขอรับศพกลับไป
เพ็ญกุศลตามประเพณีที่บ้านเกิด

บึงมรเพชรนี่น้ำลึกแล้วก็กว้าง
ใช่เคยไปทำข่าวอยู่เหมือนกันแต่ก่อนที่บอกมีจราเข้อะไรแบบนี้
เป็นบึงทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของไทย
ใช่ค่ะแล้วถ้าจังหวะฝนตกพายุมาเนี่ยนะก็น่ากลัว